ส่วนช่วงนี้ไปติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง หรือว่าสุพรรณบุรีเกม
ซึ่งไฮไลท์ในวันนี้เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรายงานจากคุณไกรสอนเกตสม
รายงานมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
การชิงชัยเหรียญทองในวันรองสุดท้ายของสุพรรณบุรีเกมยังคงเข้มข้นนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้านะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดระนองรวมทั้งจังหวัดชุมพร
ร่วมลงนามนะครับในโอกาสที่ทั้งสองจังหวัดจะเป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งหน้าครับ นายณัฐวุฒิเรืองเวชรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาพร้อมด้วยนายเลิศพรชัยชัยฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและนายคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองร่วมลงนามในโอกาสที่จังหวัดชุม
พรและระนองได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม หรือชุมพรระนองเกม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีสองจัง
แบ่งสนามแข่งขันหลักออกเป็น สาม แห่ง คือศูนย์กีฬาชุมพร ศูนย์กีฬาอำเภอหลังสวน และศูนย์กีฬาระนอง แข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านไฮไลท์การชิงชัยเหรียญทองสุพรรณบุรีเกมวันรองสุดท้าย
มวยไทยสมัครเล่นรุ่นเปเปอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบสอง กิโลกรัม
พงษ์นรินทร์ธรรมพรดีกรีนักมวยไทยยอดเยี่ยมกีฬานักเรียนนักศึกษาจากกรุงเทพมหานคร
แลกอาวุธมวยไทยกับวิทยวัฒน์อ้วนดี หรือในชื่อมวยไทยก้องธรณีโรงเรียนกีฬาลำปางแบบสนุก
ครบยกกรรมการชูมือให้ฝ่ายแดงเอาชนะไปแบบเป็นเอกฉันท์ สามสิบต่อยี่สิบเจ็ด คว้าเหรียญทอง
พินเวทน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัม ฉัตรมงคลไพรมนูนมุมแดงจากลำพูน
แม้รูปร่างจะเสียเปรียบแต่อาศัยประสบการณ์มวยไทยอาชีพกว่า สี่สิบแปด ไฟล์
เดินหน้าเตะต่อยแบบไม่หยุดเล่นเอาสุเมธพันสุขหรือในชื่อมวยไทย
เหนือเมฆโรงเรียนกีฬาสุพรรณนักมวยเจ้าภาพซึ่งหน่วยก้านยาวกว่าตั้งตัวไม่ติด
ครบ สาม ยกเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป สามสิบ ต่อ ยี่สิบ
สนุกเกอร์หกแดงประเภทบุคคลรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ ห้าใน เก้า เฟรม
พุทธรังสิตหรือพุทธการชิมสุข นักสอยคิวปทุมธานีเสื้อเขียว
ออกคิวได้อย่างแม่นยำ เอาชนะตะวันพูนทองจากจันทบุรี ห้าต่อศูนย์ เฟรม
ต่อ ยี่สิบสอง สามสิบห้าต่อ ยี่สิบสอง สี่สิบต่อ ยี่สิบหก สามสิบห้าต่อ ยี่สิบสอง และเฟรมสุดท้าย ห้าสิบเอ็ดต่อ ศูนย์
คว้าเหรียญทองที่สามต่อจาก สิบห้า แดงประเภทคู่และ หก แดงประเภททีม
ฟุตซอลทีมหญิงรอบชิงเป็นการรีแมตช์คู่ชิงปีก่อน
โดยที่จันทบูรณ์เกมกรุงเทพมหานครเอาชนะสุพรรณบุรี สี่ต่อ สอง
แมชนี้เจ้าภาพหวังล้างตาและครึ่งแรกออกสตาร์ทดีเมื่อเป็นฝ่ายนำอยู่ สองต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังนักเตะโต้เล็กสาวเมืองหลวงตีเสมอได้จากพัสนันทองอิ่ม
ก่อนจบเกมด้วยสกอร์นี้ต้องดวลจุดโทษตัดสิน
ปรากฏว่ากรุงเทพแม่นกว่าเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม สี่ต่อ สอง
ย้ำแค้นฟุตซอลหญิงสุพรรณได้อีกสมัย
แบดมินตันชิงเจ็ดเหรียญทองจากยุวชนสองเหรียญและเยาวชนห้าเหรียญ
คู่ผสมรุ่นเยาวชนเป็นศึกสายเลือดกรุงเทพมหานครเข้าชิงกันเอง
สุดท้ายเป็นการดิตวันอรุณกับชนทิชาเจริญวัฒน์
เอาชนะคู่ของพงศกรทองคำกับสลัญชนาชัยกิติวัฒน์สองต่อศูนย์เกม
ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ทั้งสองเกม ไกลสอนเกียรติสมทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ